มันก็มันก็จำไว้

เข้าโรงพักเลย เข้าโรงพักโรงพักโรงพัก โอเค บอกไป

รถขึ้นรถสายตรวจ ได้มีดแล้วเนาะ
ติดตัวมา ตอนนั้น อยู่ที่ บ้านเขาอ๋อ มีดเล่มนี้นะเนาะ อยู่ที่เกิดเหตุอยู่ที่บ้านเขาของพ่อเขา โอ้ฟันซะ จนหัก เลยเหรอ อืม ใช่ครับ ด้ามอยู่ที่ระเวนนะระเวนเก็บไปแล้ว เริ่มที่เริ่มที่ ด้ามเป็นเชือกสาน เรา